ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะจะบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราเกือบขาดนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนุ่มส่งอาหารค่ะขับรถไปดีดีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งลงมา
ลักษณะคือเหมือนเป็นคนเร่ร่อนพนมมือบอกพี่ช่วยส่งผมที่บ้านหน่อยได้ไหม
ด้วยความเอ็นดูค่ะด้วยความสงสารก็เลยบอกได้ให้นั่งซ้อนท้ายมา
ขับไปได้สักประมาณร้อยเมตรเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายที่บอกว่าลักษณะคล้ายกับชายเร่ร่อน

พยายามบังคับจะเอามอเตอร์ไซค์
แล้วผู้ชายคนที่ไปประสบเหตุรอดมาได้
รอดมาได้ยังไงน่าสนใจมากข่าวนี้ค่ะ
เอาเบื้องต้นก่อนนะคะผู้ชายที่ไปประสบเหตุ
คุณพี่เสื้อสีน้ำเงินนะคะชื่อว่าคุณสิทธิโชค

พี่แกเป็นคนขับรถส่งอาหารนะคะ
ตอนนั้นน่ะยืนรอให้การกับตำรวจ

เล่าบอกว่าขณะขี่มอเตอร์ไซค์ของพ่อ
จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านซ่อมรถ
ขี่ออกมาได้สักพักจู่ก็มีรถกระบะสี่ประตู
จอดเทียบข้างจากนั้นก็มีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น

ลงมาจากรถกระบะคันนั้นแหละค่ะพร้อมกับยกมือไหว้
พี่ครับช่วยไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ
เอาล่ะคุณสิทธิโชคบอกว่าด้วยความสงสาร
ตกลงว่าจะไปส่งให้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณสุธิโชคมา
คุณสิทธิโชคมานะคะขี่ออกไปได้ร้อยเมตร
จู่ผู้ชายคนนั้นควักปืนมาจี้ที่หลัง
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอยากทราบไหมว่ารอดได้ยังไง
เพราะคุณสิทธิโชคบอกว่าเป็นเคราะห์ดีของเขา

จู่ผู้ชายคนนั้นเกิดปวดปัสสาวะ
แล้วบอกให้คุณสิทธิโชคจอดรถผู้ชายคนนั้นลงไปปัสสาวะ
จังหวะนี้แหละค่ะเอาล่ะจะรอทำไมอะ
วิ่งหนีเลยนะคะวิ่งหนีออกมาจากจุดนั้น
แล้วก็วิ่งไปที่อู่รถประจำทาง
ไปขอความช่วยเหลือคนในอู่รถเมย์
แล้วสุดท้ายโทรแจ้งตำรวจเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่ท่าข้ามกรุงเทพนะคะ

ใช่แล้วสภาพมันเหมือนกับแบบคนแบบไร้บ้าน
เราสงสารแล้วก็จะไปส่งเขา

ปืนแน่นอนแท้แน่นอน

จี้หลังผมเลยยาวไปจนถึง

จังหวะที่เขาหันไปจะฉี่

ผมก็เลยวิ่งออกไปเลย

พี่ผมทิ้งเอาชีวิตตัวผมก่อนพี่
ใครไม่รักชีวิตบ้างผมก็ไม่รู้ว่าเขามาอะไรยังไง

ใครจะสู้ใครจะเอาชีวิตไปเสี่ยง

สภาพผมแบบนี้ผมยัง มันยัง

หรือว่าประเด็นน่าสงสัยมันชักจะยังไงยังไง

ต้องการที่จะจี้ชิงทรัพย์มอเตอร์ไซค์

ทำไมต้องเอาตัวคุณสิทธิโชคไปด้วย

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ